วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์แล้วก็อุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะครับ
เมื่อรถมิซูบิชิปาเจโร่ขับไปตามถนนธนรัฐแล้วก็กลับรถอย่างกระทันหัน
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจังนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตคาที่หนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน

กู้ภัยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตหญิงสาวสองคนที่นอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนธนรัฐ
ทางเข้าเขาใหญ่ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
ส่วนนางสาวรัตยาเมามีศรีอาการสาหัส เจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาลมหาราช
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสี่ช่องจราจร
กลับรถกระทันหันและมองไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่ตามหลังมา
ประกอบกับติดฟิล์มดำจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ตำรวจสพปากช่องนำตัวคนขับรถปาเจโร่ไปสอบปากคำที่โรงพัก
และดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา

หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกันภายในซอยวัดหลวงบางพระ
ตำบลบางพระอำเภอศรีราชา
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย
และมีอาการทางกระดูกที่ขาขวา
ส่วนคู่กรณีเป็นเด็กนักเรียนชายสองคนอายุ สิบสาม ปี
ได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายและมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาเพื่อทำการรักษา

ตำรวจรอให้ผู้บาดเจ็บทั้งสามคนออกจากโรงพยาบาล
จึงจะเชิญตัวมาสอบปากคำภายหลัง
กู้ภัยเร่งใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนายอัตภพลทองตื้ออายุ สามสิบเอ็ด ปี
อดีตนักฟุตบอลกองหน้าทีมสโมสรฟุตบอลมหาสารคาม
ที่ติดอยู่ภายในรถจี๊บสีน้ำเงิน
หลังเสียหลักพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้า
อยู่ข้างถนนสายมหาสารคามวาปีปฐุมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม

จึงสามารถนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาจากรถได้สำเร็จ
ซึ่งพบว่ามีบาดแผลชะกันที่ศีรษะ

ตำรวจสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนายอัธพลกำลังขับรถจากตัวเมืองมหาสารคาม
เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอวาปีปฐุม
แต่เมื่อมาถึงทางโค้งบ้านโนนทองจุดเกิดเหตุ

ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทาง
และคนขับได้รับบาดเจ็บ
ปิดท้ายด้วยกู้ภัยพรมธรรมคีรีเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกัน สาม คัน
บริเวณถนนมิตรภาพช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อย
บ้านมิตรภาพตะบนมิตรภาพอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
ที่เกิดเหตุพบรถพ่วงสิบแปดล้อสีขาว
ชนกับรถเชฟโรเล็ตแคปติว่าสีขาว
ชนกับต้นไม้ตกอยู่ร่องกลางถนน
สภาพด้านหน้ารถทั้งสองคันได้รับความเสียหาย
ใกล้กันพบรถเฟอรารี่สีแดงราคากว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท
พุ่งชนต้นไม้ร่องกลางถนนแล้วพลิกตะแคง
ด้านหน้ารถพังยับเยินล้อหน้าหลุดทั้งสองข้าง
ตำรวจสภ.ศรีคิ้วสอบสวนทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนักถนนลื่น
รถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อที่ขับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครราชสีมา
เสียหลักเฉียวชนกับรถเชฟโรเล็ตแคปติว่า
ตกลงไปชนกับต้นไม้ในร่องกลางถนน
ทำให้รถเฟอรารี่ป้ายแดงที่ขับมาจากกรุงเทพมหานครด้วยความเร็ว

ก่อนจะหักหลบรถทั้งสองคันจนเสียหลักตกร่องกลางถนนชนกับต้นไม้
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่งผลให้คนขับรถเฟอร์รารี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คนขับรถเชฟโรเล็ตแคปติว่าได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและหน้าอก
ขณะที่คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลและเคลื่อนย้ายรถทั้งสามคัน

หลังจากนี้จะเชิญผู้ขับขี่ทั้งสามคนไปให้ปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง